ชาวบ้านออกไปทำงานตอนเช้ามืดก็ข้ามสะพานลอยนะคะแถว
แถวพุทธมณฑลสายห้าเนี่ยค่ะดูลักษณะสะพานลอย ครับ
แต่ปรากฏว่าไปเจอศพนะคะของผู้ชายชาวเมียนมา ถูกแทงเป็นสิบแผล
เสียชีวิตอยู่บนสะพานลอยแห่งนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยต้องหาหลักฐานเลยค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้ค่ะ

สะพานลอยหน้าโรงงานไก่ถนนพุทธมนตรสายห้า
ที่ตำบลไร่ขิงนครปฐมนะคะตำรวจสพโพแก้ว
ได้รับแจ้งบอกพบผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชาย
ไม่ทราบชื่อเป็นชาวเมียนมาอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
นอนหงายอยู่บนผ้ายางสีน้ำเงินนะคะ
ร่างกายถูกแทงด้วยของมีคม
ลำคอด้านหน้าด้านหลังรวมกว่าสิบแผลค่ะ
หัวไหล่นะคะบ่าขวาใต้ซี่โครงขวา

ถูกมีของมีคมบาดหลายแห่งเลย
ในตัวเขาเนี่ยพบเงินสดจำนวนนึงแล้วก็ถุงพลาสติก
ข้างในถุงมีกระดาษโฆษณามีข้อความภาษาเมียนมา
เรื่องการทำบัตรขออนุญาตเข้าประเทศแล้วก็มีภาพรถโดยสารค่ะ
ใกล้ใกล้กับศพพบเสื้อแขนยาวสีแดงผ้าขนหนูสีเทารองเท้าแตะ
เนี่ยค่ะสิ่งต่างเหล่านี้ตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ชาวบ้านระแวกใกล้เคียงบอกไม่เคยมีใครเห็นผู้ตายนะคะ

ประมาณตีสี่ครึ่งเนี่ยจนมีชาวบ้านเขาเริ่มออกไปทำงาน
ก็เริ่มใช้สะพานลอยแห่งนี้ถึงได้พบศพก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
แล้วดูสภาพดูลักษณะของสะพานลอยนะคะคือมันค่อนข้างจะยาวนะคะ
ก็มักจะมีคนเร่ร่อนเนี่ยมานอนพักตอนกลางคืนเพราะมันมีหลังคาด้วยนะคะ
ก็ไปคุยกับชายคนหนึ่งที่นั่งบนสะพานนี้ประจำบอกปกตินั่งอยู่คนเดียว
จะเห็นผู้ตายขึ้นมาแต่ว่าอยู่กันคนละฝั่งไม่ได้เข้ามาใกล้กันค่ะ

คือตำรวจก็พยายามแกะรอยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
ดูจากสภาพบาดแผลค่ะตำรวจบอกว่าเหมือนกับถูกทำร้ายเพราะความเจ็บแค้น

คาดว่าปัญหาน่าจะมาจากปัญหาส่วนตัวแล้วแค้นเจ็บแค้นกันมาก่อน
แล้วก็เบื้องต้นคือทราบว่าผู้ตายลักลอบเข้าเมืองยังไม่มีงานทำ
เขาไปเช็คโรงงานหลายแห่งแถวแถวสัมพรานกระทุ่มแบนก็ไม่มีชื่อว่าทำงานอยู่
สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะเป็นชาวเมียนมาไม่ต่ำกว่าสามคน
เพราะผู้เสียชีวิตก็เป็นคนรูปร่างสูงใหญ่คนร้ายคนเดียวคงเอาไม่อยู่
เดี๋ยวคงจะต้องสอบสวนว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใคร
แล้วก็ดูจากกล้องวงจรปิดในจุดใกล้เคียงด้วยค่ะ